พูดถึงวิถีชีวิตริมน้ำเขามีเสน่ห์นะ

คราวนี้จะพาไปที่เสนาที่อายุทยานั่นเองค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมประเพณีเป็นประเพณีแห่เทียนพรรษา ครับ
แล้วก็จัดงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำแบบนี้ค่ะ

นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนะโอ้โหก็ชอบ
แล้วก็บอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
วิถีชีวิตแบบริมน้ำแบบบ้านเมืองเราโบราณนะเนอะ

นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะที่ขบวนเรือของชาวบ้าน
ก็มาทั้งเรือพายขนาดเล็กขนาดใหญ่มากันสองร้อยสิบลำ
นี่เป็นจุดหน้าบริเวณวัดโคกเสือที่ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนา

เขาก็ค่อยล่องมาตามแม่น้ำน้อยจนมาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอเสนา
ระยะทางที่ล่องเรือมาประมาณสักกิโลหนึ่ง
ร่วมพิธีแห่เทียนพรรษาทางน้ำตลาดบ้านแพนค่ะ
แล้วก็มีพลตรีนเรศหมวกเหล็ก
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็มีตัวแทนภาครัฐเข้าร่วมงานอย่างคับข้างนะคะ
ชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวที่เขาเพิ่งมาเที่ยวที่อายุทยา

แล้วดูสิชาวบ้านเขาเนี่ยนะคะที่มาร่วมงานเนี่ย
เขาก็จะแต่งกายเป็นชุดไทยย้อนยุคใส่สีเหลืองแบบนี้
แล้วก็แต่งขบวนเรือสวยงามนะคะ
เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
แล้วก็เตรียมนำเทียนพรรษาไปถวายตามวัดต่าง

สำหรับงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำของชาวตลาดบ้านแพนเนี่ยนะคะ
จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นี้ค่ะ
กิจกรรมเพียบเลยบอกไว้เลยค่ะเผื่อใครจะไปช่วงหยุดยาวแบบนี้นะคะ
ก็ มีทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านริมแม่น้ำน้อย แล้วมีงานประกวดด้วยนะ เป็นการประกวดสาวงามตลาดบ้านแพน รวมถึงมีการแสดงน้ำพุเต้นระบำ เพื่อร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแห่เทียนพรรษาครับ
วิถีชีวิตของชาวตลาดบ้านแพน
เพื่อที่จะร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วย
ช่วงนี้แต่ละชุมชนในพื้นที่ไหนจะจัดกิจกรรมอะไร
มีประเพณีแห่เทียนพรรษาน่าสนใจยังไงเนี่ย
โปรโมทได้เราให้ฝากร้านเลย
เผื่อชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยกันไปเที่ยวกัน
และเราจะได้อนุโมทนาบุญกันด้วยงานบุญใหญ่แบบนี้นะฮะ